ป้องกันรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนำงบประมาณแผ่นดิน

ติดตามได้จากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจาก Lakeview Resort and Golf Club ชะอำจังหวัดเพชรบุรี
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้น
ก็ได้พิจารณาเนื้อหาของรัฐธรรมนูล

มาประกอบการพิจารณาด้วย
วันที่สองของการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลนอกสถานที่
เพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูลเป็นรายมาตราต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขนาดนี้นะครับ
ได้ความเห็นชอบในหมวดสี่ถึงหมวดหกรวมทั้งหมดกว่าเจ็ดสิบมาตรา
และเข้าสู่หมวดเจ็ดว่าด้วยรัฐสภาตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
โดยในหมวดสี่นะครับหน้าที่ของปวงชนชาวไทยมีสาระสำคัญว่าด้วยหน้าที่ของบุคคล
อาทิ การรับราชการทหาร การใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และการต่อต้านการทุจริต
ขณะที่หมวดห้าหน้าที่ของรัฐเป็นหมวดบังคับให้รัฐต้องปฏิบัตินะครับ
เริ่มตั้งแต่มาตรา ห้าสิบ ถึงมาตรา หกสิบ มีสาระสำคัญอาทิ
รัฐต้องสามารถดูแลรายรับรายจ่ายทางการเงินการคลังไม่ให้มีปัญหา
มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
รัฐต้องเปิดเผยข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงให้ประชาชนรับทราบ
ส่วนมาตรา ห้าสิบเก้า ในรัฐธรรมนูญนะครับ ให้รัฐต้องรักษาวินัยการเงินการคลัง
เพื่อให้ฐานะทางการเงินของประเทศนั้นมีความเสถียรภาพ
ซึ่งโฆษกกรทนั้นยอมรับนะครับว่าเป็นกลไกที่นำมาป้องกันรัฐบาลจากการเลือกตั้ง
ไม่ให้ใช้นโยบายประชานิยมจนสร้างความเสียหายต่องบประมาณของแผ่นดิน

ก็คือหมายความว่าการใช้จ่ายงบประมาณหรือการทำงบประมาณอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะต้องมีการแถลงไว้ในนะฮะพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ส่วนในมาตราที่ หกสิบห้า นะครับที่กำหนดให้รัฐต้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆนั้น
แต่จะไม่มีการบรรยัติศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ
ซึ่งขณะนี้ก็มีการพิจารณาไปบ้างแล้ว
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ